เวลคามมิสจูนิเวิร์ด
อันนี้เรามั่นใจแล้วใช่ไหมว่าเราจะได้เนี่ยพี่แจ๊ค

เมื่อวานนี้บอกเลยว่าสาวสองเพื่อนสาวเพื่อนดิฉันยืนปรบมือกันแถวหน้าแบบภาคภูมิใจมาก
ชุดผีตาโขนใช่ไหม จ๊ะเออ
ชุดประจำชาติของน้องฟ้าใสปวีณสุดาดรูวินนะคะ
ตัวแทนสาวไทยที่จะไปประกวด Miss Universe สองพันสิบเก้า ที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาค่ะ
ชุดเนี่ยเห็นว่ามีองค์ประกอบสองส่วนนะ
อย่าเพิ่งเมาส์ไปบางคนบอกว่าอะไรอะลุงรังไปหมดเลยนะคะ
ส่วนแรกคือหน้ากากผีตาโขนขนาดใหญ่ด้านหลัง
นี่จะบอกนางมีที่มาที่ไปนะจ๊ะ
เอามาจากวัสดุเหลือใช้ที่กำลังจะกลายเป็นขยะเดี๋ยวดูสิ
ถุง พลาสติก เอย ช้อนส้อม อะไรก็มี เออ เห็นไหมรัก โลกเนาะ เออ
ส่วนชุดด้านในที่ฟ้าใสสวมใส่เนี่ยออกแบบให้สวยงามร่วมสมัยค่ะ
ใช้เทคนิคการปักหลายขั้นตอน

เมื่อวานนี้เปิดตัวมาเป็นเพลงแบบว่าอุ้ยดนตรีสไตล์แนวอีสานสนุกสนานคึกคักมากเลยนะ
แต่ก็มีบางเสียงอย่างที่บอกแหละเนาะร้อยพ่อพันแม่จะให้เขาชอบเหมือนเราทุกอย่างก็มันไม่ใช่หรอก

ซ้ายเนี่ยภาพก่อนที่ว่าเออเป็นชุดที่เป็นไอเดียออกมาว่าจะทำแบบนี้นะ
แต่ขวาปุ๊บออกมาอ้าวไม่เห็นตรงกันเลยตกลงเอายังไงดีนะคะ

จริงๆดีไซเนอร์ก็รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าอันนี้คือคอนเซปต์ของไอเดียที่เราต้องการ
แล้วเราก็อยากจะโปรโมทเพราะว่าไม่เคยมีผีตาโขนไปจักรวาลมาก่อน
มันไม่ใช่แค่ upcycle อย่างเดียว แต่ว่ามันเหมือนข้างนอกที่ทุกคนมองว่ามันเป็นเศษขยะ
เพราะว่าเวลาที่เปิดออกมาก็อยากจะให้เปิดแบบอลังการ แล้วก็อาจจะมีการอย่างที่บอกค่ะปรับเปลี่ยนนิดนึง
ฉันว่าสวยนะคือเวลาไปต่างประเทศอย่างที่บอกแหละ
ว่าต้องเอาใหญ่แต่ว่าเอาจริงเถอะถึงจะวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าชุดสวยไม่สวย
แฟนนางงามเราหลักถือว่า ชุดนี้เป็นสีสัน ค่ะ
เพราะว่า รางวัลเนี่ยเราเนี่ยคาดหวังถึงมงใหญ่เท่านั้น ใช่
ส่วนรางวัลนี้ถ้าเกิดว่าได้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะ
น้องพร้อม แล้ว ชุดว่าย น้ำก็พร้อมแล้วชุด คือทุกอย่างเนี่ยดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่าครั้งนี้จะพกกระเป๋าไปเยอะกว่าน้ำตาลชลิตา หรือเปล่าน้ำตาล เนี่ยเคยทำสถิติสิบเจ็ดใบนะ เออชุดว่าย น้ำก็มี เออ ค่ะ ก็ต้องโอ้โหก็ต้องรอไปส่งกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะ